ในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ

ใช้ชีวิตกลางแจ้งเพราะว่าหลายพื้นที่มีโอกาสเจอฝนเกิดจากอะไรบ้างนั้น
หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรมาตรวจสอบพร้อมกันครับกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
เริ่มต้นเรื่องแรกเกี่ยวกับอุณหภูมิความร้อนกันก่อน
ช่วงเช้าที่ผ่านมาจะพบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนยังคงเย็น
จุดที่น่าสนใจคือบริเวณทางตอนล่างครับ

สูงสุดไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต

ยังกินพื้นที่ส่วนใหญ่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
แต่ว่าวันพรุ่งนี้น่าสนใจเลยทีเดียวครับ
พื้นที่สีเหลืองนั้นกินวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

สูงกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียตนั้น
จะกินพื้นที่กว้างมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนกลาง

พื้นที่สีเหลืองนั้นเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมินั้นจะสูงขึ้น
สูงขึ้นแบบนี้เนื่องจากความชื้นจากทะเลครับเข้ามาปกกลุ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
โดยถ้าหากเราดูจากภาพถ่ายดาวเทียม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงหน้าขณะนี้เนี่ยนะครับ
พบว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตาครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
หลังจากที่มวลอากาศเย็นนั้นค่อยถอยร่นออกจากเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง

เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
โดยจะสามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆเกิดขึ้นได้
ดังนั้นหากเราคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไปอีกสองวัน
พบว่าจะเริ่มมีกลุ่มเมฆเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุม
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ซึ่งกลุ่มเมฆเหล่านี้เองก็สามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน
ดังนั้นในวันพรุ่งนี้สังเกตพื้นที่สีเขียวนะครับ

จะพบว่ามีการกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวเตรียมรับมือฝนกันหน่อย
คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยนะครับ

บริเวณทางตอนล่างอย่างในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ก็พบว่ามีโอกาสเจอฝนเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งฝนส่วนใหญ่นั้นพรุ่งนี้อาจจะต้องเตรียมรับมือนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของภาค
มีโอกาสเจอฝนดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งท่องเที่ยวเดินทาง
ดูฟ้าดูฝนแล้วก็ติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ